ท่านผู้ชมครับตัวเลขทั้งเรื่องของการเดินทางแล้วก็ตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อวันนี้นะครับ
ที่แถลงกันนะฮะนายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้นะครับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะฮะประจำวันนี้ที่แถลงคือหนึ่งร้อยสามสิบหกราย
รายนี้แบ่งเป็นกลุ่มต่างดังนี้ครับตามหน้าจอที่ท่านเห็นอยู่นะฮะ
เป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเจ็ดสิบเอ็ดราย
ติดจากสนามมวยก็คือลุมพินีนั่นแหละ สองรายสถานบันเทิงสิบรายนะฮะ
สถานบันเทิงที่เป็นข่าวตั้งแต่แรกแล้วก็มีกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วย
ที่มีรายงานมาแล้ว ห้าสิบเก้า ราย คือติดมาแล้วนะแล้วไปสัมผัสเขาอีกนะครับ
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ห้าสิบเก้า รายนะฮะเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด ราย
เป็นผู้ที่ไปทำงานใกล้ชิดกับคนต่างชาติสิบห้ารายเป็นบุคลากรทางการแพทย์สองรายนะฮะ
เป็นผู้ที่ไปในสถานที่แออัดสามรายผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสาธารณะสี่ราย
ยังไม่ทราบสาเหตุนี่มีสิบสี่รายแล้วก็มีผู้ที่ยืนยันแล้ว ทางห้องแล็บ
ชัดเจนว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่กำลังรอสอบกันอยู่ว่าไปติดมาจากที่ไหน
ตรงนี้มีอยู่หกรายสำหรับวันนี้นะครับ ขณะเดียวกันตัวเลขประจำวันนี้
มีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหายและกลับบ้านได้แล้วสิบหกราย
เสียชีวิตสองราย ซึ่งผู้เสียชีวิตสองศพในวันนี้นะครับ
หนึ่งเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปีมีประวัติเดินทางไปมาเลเซียมา
แล้วก็ป่วยเข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลยาลาก่อนจะเสียชีวิต
อีกศพหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบหกปีเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็เสียชีวิตเพราะว่ามีอาการปอดอักเสบรุนแรงด้วย
ตัวเลขสะสมทั้งหมดนะครับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทย
ณขณะนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย
ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยอาการหนักยี่สิบเจ็ดราย
และตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมดเก้าศพด้วยกัน หลายคนบอกว่าการเพิ่มขึ้นหรือแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของเราแล้วเป็นเส้นตรงนะฮะไม่ใช่เส้น exponential นะฮะซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าระดับการ การเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยรายใหม่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย
ถัดไปครับที่จะเรียนพวกเราว่า สองวันนี้เป็นที่น่าสังเกตนะครับที่เรารายงานตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้เนี่ย
ผู้ป่วยกรุงเทพมหานครกลับมาเพิ่มขึ้นนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราสังเกตเห็นเทรนด์ว่าแนวโน้มว่าผู้ป่วยต่างจังหวัดเพิ่มขึ้น
แต่ว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยกทมเพิ่มขึ้นนะครับ
นี่ฮะ ผู้ที่ติดเชื้อในกรุงเทพตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะฮะ
คือถ้าตัวเลขเรายังเป็นวันละร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าแบบนี้นะ
แล้วอีกเอาง่ายถ้าเดือนเมษายนจะมาถึงเนี่ย
อีกสามสิบวันที่เรามีมาตรการต่างกันไปถึงสามสิบเมษายนแล้วเรายังคุมกันไม่ได้นะ
วันละร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่า จากตอนนี้พันห้า ถ้าอีกเดือนนึงแล้วยังร้อยกว่าร้อยกว่าทุกวัน
ก็ไปอีกสามพันกว่าเนี่ยเราไปสี่ห้าพันแน่นะที่สิ้นเดือนเมษาเนี่ย

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบ
หรือสบคบอกว่า วันนี้พบ ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นผู้ชายวัยสี่สิบหกปีซึ่งมาทำงานกับศูนย์โควิดด้วยนะ
ที่ทำเนียบเนี่ยติดเชื้อนะฮะติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
โดยชายคนนี้ มาร่วมประชุมหลายที่ด้วยกันรวมถึงที่ทำเนียบที่ตึกสันติไมตรี
ธรรมเนียบรัฐบาลศูนย์โควิดเนี่ยนะฮะแล้วป่วยตั้งแต่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
ทราบผลเมื่อคืนว่าติดโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็เข้ารับการรักษาแล้ว
แล้วก็กักตัวบุคคลใกล้ชิดหมดแล้วทั้งในธรรมเนียบหรือว่าที่กระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ครอบครัวด้วยรวมแล้วสามสิบคน ทีนี้คนก็เป็นห่วง
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อวานนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
เพิ่งเดินทางไปเยี่ยมศูนย์โควิด ที่ทำเนียบ
อันนี้เป็นภาพที่ไปเยี่ยมศูนย์โควิดที่ทำเนียบนะฮะเมื่อวาน
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะฮะแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าข้าราชการคนนี้เนี่ยเขาลาหยุดงานไปก่อนแล้วเมื่อวานไม่ได้มานะครับ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าการติดเชื้อ ต้องติดผ่านสารคัดหลั่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ายืนห่างระยะสองเมตรแล้วสวมหน้ากากอนามัย
ยังไงก็ไม่มีโอกาสติดเชื้อโควิดสิบเก้าอย่างแน่นอน
อันนี้ฝากแจ้งกันด้วยเพราะฉะนั้นต้องเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัย
การประชุมสบคเมื่อช่วงเช้าได้ย้ายห้องประชุม
จากตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลไปห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
เพื่อจะกันพื้นที่ตรงนั้นให้เจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดก่อน
อืม ดังนั้นนะคะตัวเลขสำหรับผู้ป่วยใหม่ล่าสุดณวันนี้
เนี่ยมีกลุ่มผู้ป่วยใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน
ทางสบคบอกก็คือทางกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งสาธารณะ
คนอันนี้สำคัญก็คือพวกรถโดยสารสาธารณะต่าง
แต่ว่าทีนี้ค่ะวันนี้ได้เห็นหลายคนนะคะแชร์ภาพผ่านโลกโซเชียลเป็นภาพแผนที่ประเทศไทย
คือลำปางกับน่านคนตกใจกันมากค่ะจริงแล้วเป็นข้อความที่คลาดเคลื่อนนะคะ
หมายความว่ายังมีอยู่อีกสิบเจ็ดจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะคะ

ยังค่ะเพราะว่าภาพที่แชร์กันโอ้โหประเทศไทยแผนที่แดงเถือกเลย

ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่นะคะตอนนี้มีผู้ป่วยห้าสิบเก้าจังหวัดค่ะ
ภาคกลางกรุงเทพยังมีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดราย
รองลงมาคือนนทบุรี เจ็ดสิบสาม ราย สมุทรปราการ สี่สิบเอ็ด ราย
ปฐุมธานี สิบห้า ราย กาญจนบุรี เก้า ราย
สมุทรสาครประจวบคิริขันและนครปฐมจังหวัดละเจ็ดรายค่ะ
ราชบุรี ห้า ราย สระบุรี สี่ ราย ลบบุรีและสุพรรณบุรีจังหวัดละ สอง ราย
ส่วนนครนายกและเพชรบุรีจังหวัดละหนึ่งรายค่ะ
นี่คือภาพรวมของพื้นที่ภาคกลางนะคะ
ส่วนภาคเหนือค่ะเชียงใหม่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือยี่สิบเอ็ดราย
รองลงมาคือนครสวรรค์เจ็ดรายเชียงรายแม่ฮ่องศรจังหวัดละสี่ราย
เพชรบูรณ์ สาม ราย พะเยา ตาก สุโขทัย จังหวัดละ สอง ราย
ลำพูนอุตรดิษฐ์แพร่อุทัยธานีพิศนุโลกจังหวัดละหนึ่งรายค่ะ
ส่วนภาคอีสานค่ะอุบลราชธานีผู้ป่วยมากที่สุดสิบสองราย
นครราชศรีมา สิบเอ็ด ราย บุรีรัมย์ สิบ ราย สุรินทร์ เก้า ราย
อุดรธานี แปด ราย ขอนแก่นและมุกดาหารจังหวัดละ สี่ รายนะคะ
ร้อยเอ็ด สามรายค่ะ ชัยภูมิกาฬสินธุ์เลยจังหวัดละสองรายค่ะ
อำนาจเจริญมหาสารคามหนองบัวลำพูหนองคายศรีสะเกษยะโสธร
จังหวัดละหนึ่งรายนะคะครับไปดูที่ภาคตะวันออกค่ะ
มีผู้ป่วยมากที่สุดเลยก็คือที่จังหวัดชนบุรี สามสิบเก้า ราย
ฉะเชิงเซาเจ็ดรายสะแก้วห้าราย
จันทบุรีและปราจีนบุรีจังหวัดละสามรายระยองสองรายค่ะ
ภาคใต้ค่ะ ภูเก็ตมีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ สี่สิบเก้า ราย
โอ้โห ยะลา สี่สิบสอง ราย ปัตตานี สามสิบสาม รายนะคะ สงขลา ยี่สิบเก้า ราย ครับ
สุราธานี สิบเอ็ด ราย กระบี่ แปด ราย นราธิวาส เจ็ด ราย
พัทธลุง สี่ ราย นครศรีธรรมราช และตรังจังหวัดละ สาม รายค่ะ
แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่รอสอบแหล่งติดเชื้อ
ยังไม่สามารถระบุจังหวัดได้อีกสองร้อยห้าสิบเก้ารายนะคะ
นี่ค่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดเขียวอยู่ยังมีค่ะอย่าเพิ่งตกใจค่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่กระจายไปในหลายจังหวัด
ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าก็บอกว่า
มันยังคงเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากกลุ่มผู้ป่วยเดิม
และเขาเดินทางออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
ก่อนมีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
ตัวเลขเลยกระจายไปอยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะ
วันนี้ก็เลยต้องมีการปรับเกณฑ์กันเรื่องการรักษาหาย
แล้วปล่อยไปกักตัวที่บ้านเนี่ย
ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นสองราย ครับ
รายที่ว่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงลำดับ
นับตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเริ่มป่วยด้วยอาการยังไง
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่ไหนอย่างไรช่วงเวลาไหน
อันนี้คือตัวเลขภาพรวมทั้งหมดของวันนี้
แล้วก็ภาพรวมผู้ป่วยสะสมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย

วันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มสองเป็นผู้ชายคนนึงแล้วก็เป็นผู้หญิงคนนึงนะคะ
ในส่วนของผู้ชายเนี่ยค่ะอายุห้าสิบสี่ปีค่ะเป็นชาวจังหวัดยะลานะคะ
ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่แปดของไทย
มีอาชีพค้าขายอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาค่ะ
เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะคะ มีประวัติเดินทางไปประเทศมาเลเซีย
เมื่อสิบสองมีนาคมไปส่งลูกสาวที่เมืองโกตาบารูรัฐกะลันตัน
เดินทางกลับสิบสามมีนาคมค่ะเริ่มมีอาการป่วยสิบห้ามีนาคม
ในวันต่อมาสิบหกมีนาคมไปหาหมอนะคะ
มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสแล้วก็ไอด้วยเจ็บคอด้วย
หายใจลำบากค่ะมีอาการปอดอักเสบระยะรุนแรง
ผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน

ผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบแปด มีนาคมค่ะ
คุณหมอก็รักษาอย่างเต็มที่ดูแลอย่างต่อเนื่อง
ด้วยยาต้านไวรัสยาปฏิชีวนะ
แต่ว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยนะคะเพราะว่าอาการค่อนข้างหนัก

แล้วก็ผู้ที่อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยค่ะ
มีห้าคนนะคะที่อยู่บ้านเดียวกันกับผู้ชายคนนี้
มีสองคนที่เป็นผู้ป่วยยืนยันนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนอีกสามคนตรวจแล้วไม่มีเชื้อก็ต้องแยกกักตัวอยู่ที่บ้านอย่างน้อยคือสิบสี่วัน
นี่คือคนรอบตัวของผู้เสียชีวิตรายที่แปดคนนี้นะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่เก้าของไทยเป็นผู้หญิงค่ะ
อายุห้าสิบหกปีเสียชีวิตเมื่อวานนี้ ป่วยตั้งแต่สิบแปดมีนาคมนะคะ
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนย่านพัฒนาการในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละค่ะเมื่อ ยี่สิบ มีนาคม
แต่อาการหนักปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็การแลกเปลี่ยนออกซิเจนในร่างกายไม่เพียงพอ
ทำให้ออกซิเจนไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้
เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดได้ประเมินสถานการณ์กันนะครับ
หลังจากมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉุกเฉิน
ก็มีทั้งข้อห้าม ข้อขอความร่วมมือเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าดูแล้ว
ตัวเลขมันก็ยังไม่น่าพอใจนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดลดลงจริงเนี่ย
แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มคือต้องลดลงอย่างเห็นได้ชัด
นี่ยังไม่ลดเลยค่ะ ท่านผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาเนี่ยคุณเขียนมาสอนบางท่านบอกก็อยากช่วยชาตินะแต่ที่ทำงานเขาไม่หยุด
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงค่ะว่าก็ยังต้องไปทำงานอยู่
ยังต้องหาเงินอยู่ก็เลยไม่รู้จะหยุดยังไง
กี่ชั่วโมงทั้งวันเนี่ยออกได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ
วันนี้นะครับที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ซึ่งประชุมกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ ได้ประเมินตัวเลขเกี่ยวกับการใช้รถ
ยังมีการเดินทางกันมากน้อยขนาดไหนเพราะนี่คือหนึ่งในการขอความร่วมมือคือ
อย่าเดินทางถ้าไม่จำเป็นนะฮะโดยเฉพาะจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
เปรียบเทียบ ตั้งแต่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมหลังมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
พรกรฉุกเฉินเปรียบเทียบกับเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
ตอนนั้นยังไม่มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินอะไร
พบว่ายอดรวมการเดินทางนั้นลดลงร้อยละสี่สิบนะแต่ว่าที่ประชุมยังไม่พอใจนะครับ
เพราะมองว่าถ้าจะควบคุมการแพร่ระบาดการแพร่กระจายเชื้อโควิดสิบเก้าได้จริง
การเดินทางของประชาชนต้องลดลงให้ได้ร้อยละเก้าสิบค่ะ
ละเก้าสิบนี่คือต้องแบบแทบไม่เดินทางแบบเดินทางน้อยมากนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะผู้รับผิดชอบด้านความมั่นคง
รายงานให้ที่ประชุมรับทราบว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเป็นรถประจำทางนะมีผู้ใช้ลดลงร้อยละ
ก็คือจากวันละแปดแสนเศษเนี่ยเหลือสี่แสนห้าหมื่นคนนะครับ
มีการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลลดลงร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสามสาม ไม่ถึงครึ่งนะฮะ ค่ะ
รถยนต์เนี่ยลดลงร้อยละสี่สิบเอ็ดจุดสามสามคือลดลงสองล้านกว่าคันเหลือล้านสองแสนคัน
รถไฟฟ้ามีผู้ใช้ลดลง ห้าสิบแปดจุดหกสาม นะฮะ อันนี้เกินครึ่งร้อยละ ห้าสิบแปดจุด
จากเดิมที่เคยใช้บริการวันละสามแสนกว่าคนเหลือประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นคน
รถไฟระหว่างเมืองมีคนใช้ลดลงร้อยละ
ส่วนการสัญจรทางน้ำก็ลดลงร้อยละสี่สิบนะฮะเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือกันมากขึ้น
เพราะเขาต้องการให้การเดินทางการออกจากบ้านลดลงถึงร้อยละ
ก็อย่างที่เราคุยหลายคนบอกก็อยากร่วมมือแต่มันต้องไปทำงาน
มันจำเป็นต้องทำงานค่ะบริษัทยังไม่ปิดค่ะไม่ทำไม่ได้
ใช่ฮะ นายวิศนุเครืองามรองนายกมนตรีนะครับ
บอกว่าที่ประชุมได้ทบทวนมาตรการต่างที่ประกาศไปแล้ว
หลังประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกรฉุกเฉิน
ภาพรวมถือว่าเกณฑ์น่าพอใจนะฮะหากเปรียบเทียบกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวัน
แต่ยังไม่ถึงขั้นพอใจได้อย่างเต็มที่
เพราะมันยังมีกรณีที่อาจทำให้ส่วนรวมได้รับความเสียหายอยู่
ต้องเข้มงวดกวดขันกันยิ่งขึ้นอีก พร้อมขอความร่วมมือหลายอย่างไปยังประชาชนด้วย
อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเป็นสถานีโทรทัศน์ก็ขอให้งดการถ่ายทอดสดมวย
จะเป็นเทปย้อนหลังหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่หรือว่าการแข่งขันอะไรต่างเนี่ยเขาขอความร่วมมือไปอยู่แล้ว
มีคำสั่งห้ามให้งดอยู่แล้วนะครับถ้าใส่บาทก็ขอให้ใช้ ทัพพีหรือว่าใช้อะไรในการหยิบการ ตักในการใส่บาตร
อย่าไปใช้มือ บางทีอาจจะใช้มือหยิบฉวยอะไรเพื่อจะใส่บาตรพระหรือไปใส่ตรงถาดที่ทางวัดเขาเตรียมไว้ให้
วินจักรยานยนต์รับจ้าง ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับคือท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยนะฮะ
อย่าคิดว่าใส่แค่ ผ้าคลุมศีรษะหมวกคลุมศีรษะหรือว่าหมวกกันน็อกแล้วจะพอต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ปริมาณรถที่ออกมาตามท้องถนนมาก ไม่ถึงขนาดผิดปกติ
แต่มันก็ไม่ควรจะมากขนาดนั้น กิจกรรมสังสรรค์ซึ่งควรจะต้อง
งดได้ ก็ยังมีการทำกันอยู่
คือทางศูนย์โควิดของรัฐบาลก็อาจจะมองในมุมของเรื่องวันหยุดใช่ไหม
ถ้าวันทำงานต้องออกไปทำงานก็อันนี้ก็พอเข้าใจ
แต่ถ้าดูตัวเลขเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โห ออกกันเยอะเลย ใช่
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเขาก็อาจจำเป็นต้องออกไปเสาร์อาทิต
เพื่อไปซื้อของหรือเปล่า เพื่อจะได้มาเก็บเอาไว้
จันทร์ถึงศุกร์จะได้ไม่ต้องออกเย็นค่ำเออมันก็มองได้หลายมุมไง
บางคนเขาถึงบอกไงส่งข้อความมาบอกว่าก็ปิดล็อกดาวน์ไปเลย
สิบสี่วันก็ได้จะได้จบเจ็บแต่จบ
แต่ก่อนปิดก็ต้องมีเวลาให้คนเตรียมตัวหาข้าวหา

ผมเชื่อว่ารัฐบาลหรือว่าสบคหรือว่ากรทมถ้าจะปิดอะไรจริง
คงจะ หารือกันอยู่คงหารือกันอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ต้องให้เวลา
ส่วนที่มีข่าวว่า รัฐบาลจะจัดเครื่องบินไปรับคนไทยในอิตาลี
ที่ตอนนี้โอ้โหหนักเหลือเกินกลับมาที่ประเทศไทย
มีอยู่กว่า เจ็ดพัน คนนะฮะวันนี้ทางรัฐบาลนะครับโดยอาจารย์วิษณุ ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
แต่ยอมรับว่ามีบางประเทศที่จะจัดเครื่องบินกลับกันมาเองอย่างเช่นปากีสถานแล้วก็โปแลนด์
แล้วก็ยังมีอีกแปดประเทศเตรียมจัดเครื่องบินมารับพลเมืองของเขากลับประเทศของเขา
ตอนนี้กำลังประสานกันอยู่กระทรวงการต่างประเทศจะเป็นผู้ดำเนินการ
ส่วนคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ ประหลัดกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่า
จะเข้าประเทศได้ก็ต่อเมื่อมีหนังสือรับรองจากประเทศต้นทางและใบรับรองแพทย์
ซึ่งต้องไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงว่าท่านไม่ป่วยไม่ไข้ เข้ามาแล้วก็ต้องเข้าสู่การกักตัวด้วยเป็นเวลาสิบสี่วัน
ถึงแม้ว่าในพื้นที่กรุงเทพหานครจะไม่ได้มีมาตรการที่เข้มข้นขนาดที่ว่าห้ามออกจากเคหสถาน
แต่ว่าในต่างจังหวัดบางพื้นที่ค่ะคือส่วนกลางเขาให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะ
ประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ของตัวเองถ้าโอ้โหมันควรจะปิดเขาก็ให้ปิดได้เลยนะคะ
ยกตัวอย่างสองจังหวัดค่ะที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะพบผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เป็นผู้ชายนะคะ
เขาเดินทางมาจากต่างประเทศปรากฏว่าพอกลับเข้ามาในพื้นที่เนี่ยอยู่บ้านกับภรรยากับลูกกลายเป็นว่าลูกกับภรรยาติดโควิด สิบเก้า ไปด้วย
เดินทางไปร่วมงานแต่งงานทำให้ต้องกักตัวคนที่ไปร่วมงานแต่งงานเดียวกันนะคะ
สามสิบสี่คนนะคะกักตัวอย่างน้อยสิบสี่วันเพื่อรอดูอาการ
แล้วก็สั่งปิดสองหมู่บ้านที่นครพนมค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสามค่ะ
เป็นชาวบ้านท่าดอกแก้วตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทน
กลับจากทำงานที่กรุงเทพเมื่อยี่สิบมีนาคมค่ะ
ตรวจยืนยันพบเชื้อเมื่อยี่สิบเจ็ดมีนาคมค่ะ
ก็เลยกักตัวชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงสามสิบสี่คนเลยนะคะ
ที่ไปร่วมงานแต่งงานเดียวกันนะคะ
กักตัวอย่างน้อยสิบสี่วันเพื่อรอดูอาการ

ปิดหมู่บ้านสามสิบวันเลยนะคะ
แล้วก็ไล่ตรวจสอบย้อนหลังไป
ว่าผู้ป่วยรายนี้ไปไหนมาบ้าง
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

เข้าไปประสานกับอสมตำบลนาคำค่ะ
อย่างที่เห็นคือไปตรวจสอบคัดกรองชาวบ้านนะคะ
ครับ ไปถึงบ้านเลยนี่บ้านคำสว่างหมู่สองตำบลนาเดือ
เพราะว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งค่ะที่เป็นญาติ
แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านของฝ่ายเจ้าสาวอะค่ะไปร่วมงานแต่งงานในพื้นที่อำเภอท่าอุเทน
แล้วก็ผู้ป่วยหญิงวัยหกสิบสามเนี่ยไปร่วมงานด้วย
ก็เลยต้องไปตรวจให้หมดเลยนะคะคัดกรองทุกคนที่ไปร่วมงานแต่งงานนี้
เบื้องต้นยังไม่พบใครติดโควิดสิบเก้านะคะ ทำให้ตอนนี้มีชาวบ้านเข้าข่ายเสี่ยงเนี่ย
สามสิบสี่ รายอะค่ะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวอย่างที่บอกไป
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจวัดไข้ทุกวันเลยนะคะตลอดทั้งสิบสี่วันที่กักตัว
และหมู่หกบ้านท่าดอกแก้วตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทน
เป็นพื้นที่ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่บอกว่าปิดเนี่ยเขาปิดทางเข้าออกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ห้ามเข้าห้ามออกค่ะปิดปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
สองหมู่บ้านนี้นี่นะคะ ปิดทั้งหมดเนี่ยสิบสี่วันนะคะ อืม อืม
ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ในแพทย์เกษมตั้งเกษมสำราญ
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด บอกว่าพบผู้ป่วยเพิ่มอีกสองคนค่ะ
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีและลูกชายอายุเก้าขวบนะคะ
หลังผลการตรวจจากศูนย์ควบคุมโรคติดต่อศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดพิษณุโลกยืนยันว่า
สองคนนี้ติดโควิดสิบเก้าติดมาจากสามีและพ่อครับ
คือผู้ชายคนนี้เป็นเชฟนะคะอายุห้าสิบเอ็ดกลับมาจากกาต้า
แล้วก็เป็นหมู่คนในพื้นที่อำเภอพิชัยนี่แหละค่ะแล้วคนนี้ถือเป็นผู้ติดโควิดสิบเก้า
รายแรกของจังหวัดอุตรดิษฐ์เลยแล้วเขาอยู่บ้านกับภรรยากับลูกไงคะ
ภรรยากับลูกก็เลยติดไปด้วยคือภรรยากับลูกเนี่ยขับรถไปรับสามีที่สนามบิน
ในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ไปเจอญาติ
ไปเจอคนอื่นอีกหลายพื้นที่เลยคุณผู้ชมก็มีทั้งพ่อตาแม่ยายเนี่ยค่ะ
ก็ต้องไปตรวจกันหมดนะคะครับไปตรวจหาเชื้อที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อ
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดพิศนุโลกผลออกมาคนอื่นนะคะ
ไม่พบโควิดสิบเก้าอืมแต่ภรรยากับลูกเนี่ยตรวจพบโควิดสิบเก้า
แต่คนอื่นที่เป็นญาติพี่น้องที่เจอผู้ชายคนนี้ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันนะคะ
ล่าสุดค่ะนายปรัชญาเสิร์ชลือชานายอำเภอพิชัยก็เลยบอกว่า
สั่งปิดหมู่บ้านเนี่ยค่ะหมู่เก้าบ้านคลองกล้วยเหนือที่อำเภอพิชัยนะคะ
แล้วก็ให้สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชน
กรณีปิดหมู่บ้านด้วยนะคะครับปิดก็คือปิดร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกนะคะ
ห้ามเข้าห้ามออกอืม ล็อกเลยค่ะ อันนี้ล็อกของจริง
ท่านผู้ชมครับตรวจสอบตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทั่วโลกกันหน่อยนะฮะทั่วโลกเนี่ยประมาณสองร้อยประเทศนะครับ
มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าถ้าดูตัวเลขในภาพรวมนะครับ
ตอนนี้มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบหก ราย
เสียชีวิตไปแล้วทั่วโลก สามหมื่นสี่พันสิบเจ็ด ศพ
รักษาหายมีนะฮะรักษาหาย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบหก รายนะครับ
ถ้าดูประเทศที่มีผู้ป่วยสะสมมากที่สุดในขณะนี้
สหรัฐอเมริกานะครับมีผู้ป่วยสะสมมากที่สุดนะครับ
แล้วก็ตามไปด้วยอิตาลีนะฮะแล้วก็จีนนะฮะ
อ่าจากนั้นก็เป็นสเปนกับเยอรมนีผู้ป่วยสะสมที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเนี่ย
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ารายแล้ว นี่ฮะ โอ้โห ค่ะ
ตาลีนี่เกือบแสนนะครับเก้าหมื่นเจ็ดจีนนี่เขาคงที่แล้วนะแปดหมื่นหนึ่ง
โอ้โหแล้วสหรัฐอเมริกาเขาบอกวันเดียวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ โอ้โหส่วนผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะที่เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะ
ขณะนี้คืออิตาลีนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ศพนะครับ
ตามมาด้วยสเปน หกพันแปด นะฮะ จีน สามพันสามร้อยสี่ ศพนะฮะ
แล้วก็อิราณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ศพ ต่อด้วยฝรั่งเศสนะครับ
สองพันหกร้อยหก ศพนี่นะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้สหรัฐมีผู้ติดเชื้อสะสมมากที่สุดนะฮะ
ในโลกเนี่ยแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ยังไม่ได้เป็นที่มากที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับในสถานการณ์โควิดสิบเก้าแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
มันมีเรื่องหนึ่งที่พูดคุยกันอยู่ก็คือเรื่องของอุปกรณ์ต่างที่จะใช้ในการป้องกันเชื้อ
จะเป็นของเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์พยาบาล
หรือว่าประชาชนก็แล้วแต่จะพอหรือไม่พอเนี่ยอ่า
เจ้าหน้าที่ทางด้านที่เขาควบคุมดูแลเขาบอกว่าพออืม
แต่คนที่เขาต้องการใช้เขาบอกไม่พอตกลงยังไงกันแน่
หน้ากากอนามัยวันนี้มีการเคลียร์ข้อมูลกันใหม่นะฮะโดยศูนย์โควิดของรัฐบาลนะครับ
อาจารย์วิศนุเครืองามบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนจะแจงข้อมูลกันเนี่ย
ขอเคลียร์ก่อนว่าไอ้ที่เคยบอกกันว่ามีอยู่สองร้อยล้านชิ้นอะ ค่ะ
แล้วมันหายไปไหนเนี่ยอันนี้ขอลบล้างตรงนี้ไปเลยว่า
มันเป็นข้อมูลคลาดเคลื่อน ใช่ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองก็ออก มาบอกนะคะ ครับ
ว่าเป็นข้อมูลตัวเลขที่คลาดเคลื่อน
ว่าสองร้อยล้านชิ้นเนี่ยเป็นลักษณะของวัตถุดิบสำหรับการทำหน้ากากอนามัย
สองร้อยล้านชิ้นไม่ได้หมายความว่ามีหน้ากากอนามัยอยู่ในสต๊อกสองร้อยล้านชิ้น แบบเสร็จแล้ว

เอาเป็นว่าที่ผ่านมาค่ะมันคลาดเคลื่อนกันแล้วกันอืม
วันนี้ขอแจงใหม่แจงใหม่เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หน้ากากอนามัยในประเทศไทยค่ะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด๑๙
หรือสบคได้ชี้แจงนะฮะทั้งจำนวนแล้วก็การบริหารจัดการ
หน้ากากอนามัยปัจจุบันนะครับกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า
มี สิบเอ็ด โรงงานในประเทศไทยนะฮะที่สามารถผลิตได้
โดยผลิตได้วันละสองล้านสามแสนชิ้นนะฮะ จากนั้น ก็จะกระจายแบบนี้ครับ
ให้กระทรวงสาธารณสุขหนึ่งล้านสามแสนชิ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เท่านั้นนะฮะ
อีกหนึ่งล้านชิ้นเป็นโคต้าของกระทรวงมหาดไทยจะส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
แล้วก็จะส่งไปให้อสมที่ต้องไปทำงานเฝ้าระวังผู้ป่วย
ตามพื้นที่ต่างจังหวัดจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลประสานงานนะฮะ
แล้วก็เอาไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่เสี่ยงต่างไปอีก ตามหน่วยงานต่างที่เขาเป็นผู้เสี่ยง
อย่างเช่นพนักงานเก็บขยะตำรวจทหารที่ตั้งด่านตรวจ
หรือว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยเด็กคนแก่คนชรานะครับ
แจ้งแบบนี้แล้วนะครับตกลงปัจจุบันเรามีสิบเอ็ดโรงงานผลิตได้หน้ากากอนามัย
จะผลิตได้วันละสองล้านสามแสนชิ้นแล้วก็ส่งต่อไปแบบนี้
กระทรวงมหาดไทยก็เป็นอย่างที่บอกนี่นะฮะไปถึงอสมไปถึงกลุ่มเสี่ยงถึงผู้ป่วย
การจัดสรรให้แต่ละจังหวัดจะพิจารณาตามความเสี่ยงของพื้นที่
กรุงเทพมหานครจะได้รับโคต้าหน้ากากอนามัยวันละหนึ่งแสนชิ้น
ภาคกลางจะได้ไปสองแสนชิ้นภาคเหนือหนึ่งแสนหกหมื่นชิ้น
ภาคใต้ หนึ่งแสนหกหมื่น ชิ้นภาคอีสาน สามแสน ชิ้น
กระทรวงสาธารณสุขที่ได้หนึ่งล้านสามแสนชิ้นต่อวันจะกระจายให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงแปดแสนชิ้น
โรงพยาบาลนอกสังกัดกระทรวงหนึ่งแสนชิ้นโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้น
โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้น และโรงพยาบาลในสังกัดกทม หนึ่งแสน ชิ้น
โดยจะ หนึ่งล้านสามแสนชิ้นนะฮะแบบรัฐต่อรัฐที่นำเข้าจากจีนหนึ่งล้านสามแสนชิ้นนะครับ
ล็อตแรกที่จะได้รับเนี่ยนะฮะ ก็จะได้มาก่อนสี่แสนชิ้นด้วยกัน
เพราะฉะนั้น ศูนย์โควิดวันนี้ก็แจกแจงตัวเลข ก็เหมือนกับจะบอกในทีด้วยว่าจากนี้ไปเนี่ย
สั่งไปแล้วหาไปแล้วจัดสรรโคต้าใหม่แล้ว มันน่าจะเพียงพอ
แต่ว่าระหว่างที่รอหน้ากากอนามัยอย่างเพียงพอเนี่ยค่ะก็มีหลายคนนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นบ้างแล้วที่มีหน้ากากในลักษณะที่ว่าเป็นแผ่นพลาสติกอย่างนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะเฟสชิลเป็นเหมือนเป็นบางคนก็ทำเป็นหมวกนะคะ
แล้วก็มีแผ่นพลาสติกกั้นบางทีก็คล้ายกับหมวกนิรภัยเลยอะ
ใช้แทนหน้ากากอนามัยได้ไหม เรามีคำตอบให้ค่ะคือใช้ได้แต่ต้องควบคู่ ใช้ได้ไหม

คือใส่ได้แหละไม่ใช่ไม่ได้
แต่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยควบคู่อยู่ดี

ช่องข้างมันยังมีข้างอยู่เลย
คือคุณหมอยังเคยบอกเลยว่า
หน้ากากอนามัยเองถ้าคุณใส่แล้วมันไม่แนบ

ก็เสี่ยงที่จะเชื้อจะเล็ดรอดเข้าไปอยู่ดี
มันก็จะมีช่องที่แบบฝุ่นละออง
มันยังสามารถกระจายได้นะคะ
ไม่ได้พูดเองเป็นข้อมูลจากคุณหมอนะคะ
ของในแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์
รองประธานกรรมธิการสาธารณสุขวุฒิสภาค่ะ
ไม่สามารถป้องกันไวรัสโควิดสิบเก้าได้นะคะ
เสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็อาจจะส่งผลเสียอย่างใหญ่หลวง
กับประเทศชาติเลยนะคะคุณหมอบอกแบบนั้นเลยอะค่ะ
แพทย์เฉลิมชัยบอกว่าเดิมทีเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะที่บริเวณคาง

คือเป็นการป้องกันเศษวัสดุที่จะพุ่งมาเป็นแนวเส้นตรง
ก่อนที่จะนำมาใช้ในวงการแพทย์
หลักการก็คล้ายคลึงกัน

ก็ต้องมีหน้ากากอนามัยควบคู่ด้วยทุกครั้งค่ะ
เพราะมันยังมีช่องให้เชื้อเข้าไปได้อยู่ดีค่ะ

เชื้อของโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะจะอยู่ในรูปแบบของ
ฝอยละอองสิ่งคัดหลังขนาดเล็ก

ถูกดิฉันไม่พูดข้างหูคุณภาคภูมิ

มันกระจายได้ทุกทิศทางสำหรับไวรัสโควิดสิบเก้าอะนะ

ข้างใต้เห็นมั้ยมันว่างเยอะช่องว่างอะ

ต้องใส่หน้ากากอนามัยควบคู่นะคะ
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดค่ะ
ไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า
มีขนาด ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไมครอน

จะอยู่บนละอองสารคัดหลังที่เกิดจากการไอและการจาม

ซึ่งหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าแบบดีเนี่ยนะคะ

น้ำลายที่กระเด็นใส่หน้าก็ทำเป็นแผ่นพลาสติกใส
มีฟองน้ำมียางยืดมีกาวสองหน้าทำเองได้ที่บ้าน
ราคาประหยัดในแพทย์เฉลิมชัยบอกว่าทำได้นะคะ

แต่อย่างที่บอกว่าก็ต้องใช้หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเป็นหลักเสมอ
อันนี้เป็นตัวเสริมค่ะอุปกรณ์เสริมเพื่อความสบายใจใช้ได้
แต่อุปกรณ์หลักคือหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะ
แล้วสำคัญมากก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยๆเมตรเมตรครึ่งสองเมตรอย่างเงี้ย อันเนี้ย
มันป้องกันสิ่งที่พุ่งมาแบบทางตรงเท่านั้นอืมทางข้างข้างล่างเนี่ยมันเข้าได้หมด

ผมเคยเอามาลองใส่นะ ค่ะ ไปทำอะไรคะออกเหล็ก
ใส่จริงเดินได้ไม่ถึงสิบนาทีคุณเดี๋ยวมาสอน
หายใจไม่ออก อ๋อมันมึน ไม่ใช่หายใจไม่ออกงง มันเป็นพลาสติกไง
ดิฉันก็สั่งมาเป็นแฟชั่นที่เป็นหมวกเห็นไหมหมวกแก๊ปอะแล้วก็มีพลาสติกอย่างเงี้ย
ต้องให้เขาเจาะช่องใสดีดีหน่อย งั้นไม่ใส่ดีกว่าถ้าเจาะขนาดนั้นอะ
ใช่ทิ้งแถวไหนบอกด้วยนะ ค่ะ ไปเก็บ